ได้หมดถ้าสดชื่นแต่ดิฉันไม่ได้

ส่วนคุณผู้ชมที่ได้ส่งไลน์มาบอกเราหน่อยนะคะ

เชื่อไหมว่าหลายคนกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่
ในช่วงพริบตาเดียวเลยนะคะ

ประเด็นแรกคือยินดีด้วยนะคะ

เลขนั้นท่านได้แต่ใดมาคุณผู้ชม
แล้วแต่ละเลขมีที่มาทั้งนั้นเลยนะ
อยากรู้ไหมแต่ละคนเขาเอาเลขมาจากที่ไหน
ตามไปที่แรกที่จะพาไปดู

เขาบอกว่าอะไรนะมีเงินนับว่าน้อง

อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ แต่ว่ากลายเป็นเศรษฐีใหม่เศรษฐินีสินะ
ชั่วข้ามคืนค่ะเป็นชาวบ้านที่บ้านหนองน้ำขุนใต้
อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบรับไปเลยค่ะ

ก็เหลือสิบเอ็ดล้านกว่าบาท นะ เจ้าตัวเล่าบอกว่าวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมีพ่อค้าเร่เนี่ยมาขายลอตเตอรี่หน้าบ้านเนี่ยเห็นไหมลูกสาวเสื้อเสื้อเสื้อเหลืองอะค่ะ น่าเอ็นดูเชียวลูก เออเป็นอภิชาติบุตรมาก คุณน้อง บอกแม่ว่าให้ซื้อบ้านเลขที่แล้วบ้าน ก็เยอะ อยู่ น่ารักเชียว อืม อย่าบอกว่าน้องเป็นคนเลือกลอตเตอรี่ ให้
ใช้จ่ายในครอบครัวแต่ทีนี้ มันก็มีเรื่องที่เป็นเรื่องของความเชื่อด้วย ทำไมฮะ
นี่แหละประเด็นไฮไลท์อยู่ตรงนี้คือชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจริงแล้ว
ทำไมคะ จริง ๆ แล้ว หมู่บ้านแห่งนี้นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือดอนปู่ตานะคะ
แล้วคุณทองทัศน์ผู้หญิงคนเสื้อสีชมพูที่หน้ายิ้มสวยเป็นรายที่สามของหมู่บ้าน
เราเดี๋ยวส่งนักข่าวไปที่ดอนปู่ตาใช่ไหม อยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหม ใช่

เราไม่ใช่คนในหมู่บ้านอาจจะไม่ถูก

เดี๋ยวให้นักข่าวเราไปหาจากที่นี่มาให้ดีกว่า

อายุสามสิบปีก็เป็นเกษตรกร

ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่เช่นเดียวกันนะ
ถูกไปสองใบรับไปสิบสองล้านบาทนะ
ก็ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
คือผู้สื่อข่าวพยายามจะโทรไปถามเธอ

คือไม่อยากจะให้ข่าวอะไรมากมาย
แค่ตอนนี้ญาติไปที่บ้านก็เยอะมากพออยู่แล้ว
แค่รับแขกก็ไม่มีเวลารับโทรศัพท์อยู่แล้ว

เห็นไหมญาติพี่น้องมาเต็มบ้านไปหมดเลย

ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
ไปแสดงความยินดีกับครอบครัววงหารริมาตร
เพราะผู้โชคดีก็คือนายสุธิพงศ์อายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เขาเป็นบุรุษพยาบาลประจำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบรับไปสิบสองล้านเหมือนกัน

โอ้โหโชคดีจริงเลยนะคะซึ่ง
ตัวคุณสุธิพงศ์บอกว่ารู้สึกดีใจมากเลย
แล้วก็เชื่อว่าเป็นเพราะทุกคนในครอบครัว
โดยเฉพาะพ่อแม่ที่ชอบพาเขาไปทำบุญตักบาททุกเช้า
แล้วพ่อแม่ก็บอกให้ช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอด
และย้ำด้วยว่าบอกว่าปกตินี่นะ

สักสี่ห้าใบซื้อติดมือมา
งวดนี้งวดที่ถูกที่ผ่านมาเนี่ยนะบอกว่า

แต่ดูทุกแผงมาแล้วไม่มีเลขนี้

เขาเห็นแล้วสะดุดตาว่าโอ้โหเลขนี้สวยมันเด้งใส่ตาเลยอะ
ก็เลยซื้อมาสองใบปรากฏว่าถูกรางวัลค่ะ
แล้วเงินที่ได้สิบสองล้านบาทเอาไปทำอะไร
คุณสุธิพงศ์บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งไปทำบุญ
เพื่อสร้างเมนเผาศพให้วัดนะคะ
คุณสังเกตไหมว่าส่วนใหญ่คนที่ถูกอะ
ตั้งใจจะไปซื้อเลขหนึ่งแต่มันไม่มี

ต่อไปเราต้องคิดอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
แต่คนตั้งใจซื้อเต็มมือไม่ถูก

ต่ออีกหนึ่งคนค่ะเศรษฐีใหม่ป้ายแดงนะคะ

วิศวกุลนะคะอายุสามสิบห้าปีเป็นรองสารวัตรสืบสวนสภบ้านตากดวงดีค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสองใบได้เงินไปสิบสองล้านบาท
ทีนี้เราก็ถามผู้กองโอเออเลขนี้ท่านได้แต่ใดมาคะผู้กองโอ
เอาเลขมาจากไหนที่มาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคือผู้กองโอแกเล่าให้ฟังบอกว่า
ฝันว่าขับรถเบนส์สีดำ มาจอดที่บ้านมาจอดที่หน้าบ้านจากนั้นวันรุ่งขึ้น
ก็มีพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยมาขายลอตเตอรี่ร้องขอให้ผู้กองโอเนี่ยช่วยซื้อหน่อยนะคะ
ก็เลยเอาล่ะสงสารซื้อไว้นะคะคือตอนที่ซื้อไว้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจซื้อ
และไม่ได้ตั้งใจว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยที่ซื้อเนี่ยเพราะสงสารพ่อค้า
คุณดูนะ เจตนาเขาดีเห็นไหมเห็นไหมกรรมกรรมเป็นของการกระทำจริงๆนะ เขาคิดเจตนาเขาดี
เจตนาดีทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะก็เก็บไว้
พอผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาก็เลยเอามาตรวจดูหน่อยซิ
ปรากฏว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วคือสองใบได้ไปสิบสองล้านบาท
เราก็ถามว่า สิบสอง ล้านบาท เอ๊ะ ผู้หญิงสวยๆ น่าจะเป็นคุณภรรยาไหม

นะ นี่นี่เด็กอะไรอะมีอะไรหน้าอกด้วย เออ
ทีมฟุตบอล แหละ ไม่ ไม่ไม่น่าเกี่ยวกันมั้ง เออ
แล้วก็ถามต่อว่า สิบสอง ล้านบาทเอาไปทำอะไรนะแน่นอนตามสูตรเหมือนเดิมนี่
ชอบทำบุญด้วยนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเอาไปทำบุญและทุนการศึกษาให้กับลูก

เขามีลูกหรือยังอะอ๋อมีแล้ว ทุนการศึกษาให้ลูกมีแล้วใช่ไหม นะครับ
ส่วนที่สพแม่ท้านะฮะแม่ทะนะฮะที่ลำปางครับนายกิติศักดิ์ชายา
เป็นพ่อค้าขายผลไม้อายุห้าสิบเอ็ดปี
นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบไปลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็บอกว่าหลายวันก่อนเพื่อนบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปี
มาชวนซื้อลอตเตอรี่สองใบ
เนื่องจากว่าอยากได้แต่เงินไม่พอ
แบ่งคนละใบได้ไหมเพราะแม่ค้าขายเป็นชุดเนอะ
หนึ่งสองใบเธอก็อะเขาก็เลยอะคนละร้อยแล้วกันเนอะ
คนละใบ สุดท้ายคุณออกรางวัลมาปุ๊บ
คือต้องขอบคุณผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเพื่อนบ้านนะ
ที่มาชวนซื้อเพราะได้คนละใบคือคนละหกล้าน
มันก็คือเป็นบุญเป็นวาสนาที่โอ้ยอธิบายไม่ถูกแล้วอะเนอะ
ก็ยินดีด้วยอันนี้สำหรับพ่อค้าขายผลไม้ที่ลำปางนะครับ
ไปต่อที่ชนบุรีค่ะมีเศรษฐีใหม่
เป็นคู่สามีภรรยาชาวพม่า
ทำงานในโรงงานที่อำเภอพานทอง
ซึ่งผู้โชคดีสองคนนี้ก็คือนางสาวบัวอายุ๒๕

เขาเล่าว่าทั้งคู่นี่นะมาอาศัยและทำงานอยู่ในไทยได้สักห้าปี
มีลูกชายด้วยกันอายุสามขวบครึ่ง
และตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกสาวได้แปดเดือน
เดือนหน้านี้จะคลอดแล้วโอ้โหโชคดีมากนะคะ
แล้วถามว่าทำไมถึงได้โชคหกล้านบาท

แวะทำบุญและอาบน้ำมนต์ที่วัดเขาสามชั้น

เสี่ยงมาได้เลขเก้าหนึ่งพอดีค่ะ
ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่วางขายอยู่ในวัดแหละ
ก็ซื้อมาเรียบร้อยพอถูกรางวัล

จะไปทำบุญที่บ้านที่พม่านะคะ
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกด้วย

คุณผู้ชมคนนี้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมต้องฟังดีนะคะ

แต่เขากลายเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืนนี่คืออะไรล่ะ
คือมันมีสตอรี่มันมีที่มาของเรื่องของเลขนะคุณ

สองสามีภรรยาเนี่ยคือฝ่ายสามีเนี่ยชื่อว่าคุณประเวท
ฝ่ายภรรยาชื่อว่าคุณทศดีอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินไปหกล้านบาท
คุณทศดีเล่าให้ฟังบอกว่า

คนแบบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะเขาลำบากมากนะคะ
คุณทศดีเล่าบอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
ตัวเธอนั้นมีลูกติดสี่คน
แล้วมาอยู่กินกับคุณประเวทซึ่งเป็นสามีใหม่
ก็มีลูกติดสี่คนเช่นเดียวกัน
อยู่กินกันมาเจ็ดปีแต่ห้าเดือนก่อนนะคะ
อยู่คุณประเวทก็คือสามีป่วยเป็นไข้
แข้งขาไม่มีเรี่ยวแรงต้องมารักษาตัวโดยตลอด
แล้วก็สุดท้ายแล้วถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนครพนม
ทีนี้เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะคะ
สักประมาณ สามสี่ วันผ่านไป
มีคนไข้ชายเนี่ยที่นอนอยู่ใกล้เตียงกับสามีเนี่ยนะคะ

แล้วผู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นคนไข้ที่อยู่ใกล้กับสามีบอกว่า
ถ้าอยากถูกรางวัลก็ให้ไปหาซื้อเลข หนึ่งเก้า

บอกว่าทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
แต่บอกเลขว่าให้ไปซื้อ๑๙

ในมือเธอมีเงินเจ็ดร้อยบาท
กับครอบครัวที่จะต้องเลี้ยงคุณนึกออกไหม

จะไปซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งเนี่ยนะ

ตีว่าลอตเตอรี่ถ้าเราซื้อกันตอนนี้คือใบละร้อยใช่ไหม
จ่ายไปร้อยหนึ่งเหลือในมือหกร้อย

ทีนี้เธอบอกเอาวะเอาวะซื้อก็ซื้อ
ซื้อก็ซื้อตัดสินใจไปหาซื้อลอตเตอรี่
แต่มันไม่มีแม่ค้าบอกว่าเฮ้ยหนึ่งเก้าที่คุณบอกไม่มี
มีแต่เก้าหนึ่งแล้วเหลือใบเดียวด้วยนะ

ตัดสินใจซื้อกับเงินที่มีอยู่ในมือเจ็ดร้อยบาท
ซื้อมาหนึ่งใบแล้วก็ถูกได้รางวัลที่

ถูกทั้งหมดเท่าไหร่ครับถูกเท่าไหร่

ไม่แต่ว่าดูหน้าตาทั้งสามีภรรยาดูเขาเป็นคนดีเนอะ
เป็นคนซื่อดีใจไหมก็ดีใจ
ก็จะทำให้สิ่งที่เขาป่วยอยู่น่าจะช่วยกันรักษากันต่อไปได้แหละ ค่ะ

ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยกันหน่อยนี่
ยิ้มเชียวนะ นี่เป็นเจ้าตัวถือลอตเตอรี่นะโพสต์เฟซบุ๊คพร้อมข้อความ ได้กี่ใบ
เลขท้ายสามตัวสำหรับสองเก้าจะไปขึ้นเงินที่ไหนได้บ้างครับตั้งสิบห้าใบ
โอ้โหซื้อเลขไม่กลับตับแตกซะงั้นว่า
พี่มนต์สิทธิ์อยากจะบอกว่าเดี๋ยวโดนข้อหาหมั่นไส้นะ
มันออกเก้าสองไม่ใช่เหรอหรือยังไง
ซึ่งเจ้าตัวไม่ยอมบอกว่าได้เงินรางวัลเท่าไหร่
แต่หากไปดูจากโพสต์แล้วคุณมันเลขสองเก้ายกชุดสิบห้าใบจริง
จริงแล้วคือลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวที่ถูกรางวัลมันมีสองใบ
มันมีสองใบนะฮะ
ก็ได้ไปสักสองใบก็เป็นเงินสักแปดพันมั้ง
จริงแล้วคือไอ้๒๙เขาพูดเล่นแหละเพราะมันออก๙๐

เขาก็กรุบกริบกันไปแปดพันนะหลังจากที่ไม่ถูกมาหลายงวด
คือคุณมนศิษย์ก็ชอบโพสต์เรื่องของตัวเลขกันเป็นประจำแหละ ค่ะ
พี่มนต์สิทธิ์เขาก็ลงทุนเยอะถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็มีนะ

ทบกันไปนะครับยินดีด้วยกับทุกคนที่ได้รางวัลกันไปนะครับ